คุณผู้ชมมีเรื่องราวที่เขาเป็นอบตวังใหม่ที่จันทบุรี
สุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพถูกฝังดินอยู่ในสวนทุเรียนของตัวเอง
สืบไปสืบมาคนทำเป็นใครรู้ไหมใครคะ

รับว่าโกรธแค้นเรื่องหนี้สินเรื่องผู้หญิง
ก็เลยอุ้มไปฆ่าแล้วเอารถแบ็คโฮลขุดดิน
แล้วเอาศพสามีเนี่ยไปฝังดิน ในสวนทุเรียนของตัวเองนะครับ
นายทรงศักดิ์เพิ่มสุขหรือว่าอบต.
เป็นอบตวังใหม่อำเภอนายายอาม
อายุสี่สิบหกปีแล้วอยู่ที่จันทบุรี
หายตัวลึกลับตั้งแต่กลางดึกของสิบห้าเมษายน
จากบ้านพักในอำเภอท่าใหม่
จากนั้นก็หายไปไม่สามารถติดต่อได้
ล่าสุดเมื่อวานนางเบนเจวันไทยเจียหรือว่าพาพา
เป็นภรรยาใหม่ของนายทรงศักดิ์คนที่หายไปเนี่ย

ว่าฉันนี่แหละเป็นคนอุ้มฆ่าสามีเอง
แล้วก็ใช้รถแบ็คโฮลขุดหลุมฝังศพอำพรางในที่ดินของตัวเอง
ในพื้นที่กลางแปลงปลูกทุเรียนในซอยฟาร์มไก่
หมู่สองตำบลทุ่งเบนจาอำเภอท่าใหม่

ชี้จุดที่ฝังศพแล้วก็เอารถแบ็คโฮลไปขุด
แล้วก็ไปเจอศพจริงคุณผู้ชม
ฝีมือคนที่เขาไว้ใจที่สุดก็คือเมียเขาเป็นคนทำนะฮะ
ในช่วงค่ำเนี่ยพลตำรวจเอกวิราชัยทรงเมตตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางไปลงพื้นที่ในการขุดหาศพด้วยตัวเอง
หลังใช้เวลาเกือบชั่วโมงก็พบศพนายทรงศักดิ์ถูกฝังดินลึกลงไปสามเมตร
สภาพเนี่ยมีถุงพลาสติกขนาดใหญ่ห่อตัวอยู่แล้วก็มัดด้วยเชือกไนลอน
สภาพเน่าแล้วอืดแล้วนะครับอันนี้คือเมียเขานี่เมียใหม่นะครับ
ก่อนจะรวบตัวนางเบนเจวันตำรวจแกะมรอยจากภาพวงจรปิด
ซึ่งลูกชายของผู้ตายนำไปมอบให้เป็นหลักฐาน
พบรถยนต์ของภรรยาใหม่ขับออกจากบ้านช่วงกลางดึกของวันที่ สิบห้า เมษายน
แล้ว นายทรงศักดิ์ก็หายตัวไป ก็เลยนำตัวเมียใหม่คือนางเบญจวรรณไปเค้นสอบ
สุดท้ายก็ยอมเปิดปากสารภาพพร้อมกับอ้างว่า เป็นคนลงมือยิงสามี
ก็คือนายทรงศักดิ์เองหนึ่งนัดยิงที่บ้าน
เขาบันดาลโทษะเพราะมีปากเสียงกันเรื่องของปัญหาหนี้สินและเรื่องของผู้หญิง
ก่อนจะนำศพไปฝังที่แปลงปลูกทุเรียนของตัวเองนะครับ
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าหลังจากเกิดเหตุภรรยาใหม่ของพ่อเอง
ก็มีการประกาศขายบ้านกับรถยนต์ด้วยนะ
แล้วก็ยังมีความเคลื่อนย้ายสิ่งของภายในบ้านจนมีพิรุษ
ก็เลยนำไปสู่การสงสัยแล้วก็แจ้งตำรวจมาเค้นสอบเมียใหม่พ่อ
สุดท้ายก็สารภาพว่าก็เป็นคนฆ่าเองนะครับ